ที่ร้านอาหารบ้านกลางน้ำหนึ่ง

กับรถพ่วงข้างที่ไม่ธรรมดา
เอาใจคนรักแมวกับคาเฟ่แมวที่เชียงใหม่

ที่จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา